คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าพระเอกหล่อๆดังบ้านเราเนี่ยความสามารถรอบตัวจริงๆไม่ใช่แค่แสดงละครเก่งค่ะแต่หนึ่งในนั้นความสามารถก็คือเสียงร้องที่ไพเราะ
เสียงเพลงของเขาคุณผู้ชมค่ะอย่างพระเอกหนุ่มหน้าหวานคนนี้น้องเจมส์จีรายุ ค่ะหน้าก็หล่ออยู่แล้วการแสดง้ ก็ดีนะคะอีกหนึ่งความสามารถขึ้นชื่อเลยคือน้องเนี่ยเสียงดีมากจนได้รับความไว้วางใจจากต้นสังกัดให้ร้องเพลงประกอบละครมาแล้วหลายสิบเรื่องนะคุณผู้ชมนะค่ะ โอค่ะ
อย่างละครดังๆเนี่ยเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นกงกรรมอย่างเงี้ยน้องเจมส์จิก็เป็นคนร้องนะเจมส์จิเอาจริงๆเขาใจรักเรื่องเสียงเพลงด้วยจริงจังถึงขั้นว่าเคยไปเรียนร้องเต้นนะเรียนร้องเรียนเต้นที่เกาหลีด้วยแล้วตอนนี้เนี่ยสานฝันตัวเองด้วยการทำอัลบั้มเพลงครั้งแรกในชีวิตเลย ชื่อว่าซีมอค่ะ อา

แล้วก็เป็นอีกคนนะคะที่มักจะได้ร้องเพลงประกอบละครที่ตัวเองเล่นอยู่บ่อย
แถมเวลาไปอีเวนต์หลายครั้งนอกจากจะมาอวดความหล่อแล้วเขายังอวดเสียงเพราะให้แฟนๆได้ฟินอยู่เสมอๆเลย

ครโอ้โหต้องยกให้อีกหนึ่งคนเลยคนนี้

ร้องเพลงดีจริง เออออกอีวง

จำได้ไหม จำได้ เป็นนักร้องกันนะเรื่องนี้ ถูกต้องคุณผู้ชมนะคะ
เยอะมากนะคะจนแบบโอ้โหช่องแบบใจดีให้ร้องเพลงประกอบหมดเลยล่ะค่ะ
ประกอบเพลงโฆษณาก็เคยมีโปรเจกต์พิเศษประกบนักร้องโอ้โหมีอาชีพมือมากมายเลยคุณผู้ชม
รวมไปถึงงานอีเวนต์อย่างที่บอกไปสุดยอด
ไม่เชื่อไปฟังพี่เวียร้องเลยค่ะ